มีไหมประเทศไทยบ่อนการพนัน
ไม่มี ไม่มีผมจำได้ เออ

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเดิมท่านเดิมบอก

เดี๋ยวจะให้ดูเขาบอกว่าอยู่กันเป็นร้อยเลยคุณผู้ชม

เอ๊ะทำไมชาวบ้านยังรู้ทำไมตำรวจไม่รู้อะ
ตามปัจเจกตัวเอง
ต่อให้เบลอก็ยังรู้ ใช่ ไม่ใช่เล็ก

เห็นแบบนี้อันนี้คือดูเป็นเต็นต์เปิดโล่งเลยนะพี่เบิร์ต
ทำไมอะ ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงยังไม่รู้อะคะ ครับ

เขาต้องตีเนียนว่าเขาเป็นนักพนัน
เข้าไปเพื่ออะไรไปแอบถ่ายไงคุณผู้ชม
ถึงได้คลิปนี้ถึงได้ภาพนี้มา
มาให้ได้ดูกันแล้วก็เห็นไหมจังหวะแบบนับตังค์
จังหวะกำลังทอยลูกเต๋านี่แหละค่ะคุณผู้ชม

นี่คือที่นครศรีธรรมราชค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ที่ตำบลม่วงสองต้นซอยไพศาล

ซึ่งบ่อนนี้อยู่ในพื้นที่ที่มีรั้วรอบขอบชีส
แล้วนอกจากวงพนันมีซุ้มแม่ค้านะ

คือมาที่เดียวครบวงจรอาจจะกิ นจะดื่มอะไร โอ้โ ห

เจ้าของคลิปบอกด้วยนะบอกบ่อนนี้เปิดให้นักพนันเข้ามาเล่น
อะไรบ้างอะไพ่ผสมสิบไฮโล
เปิดให้บริการนักพนันมาสองเดือนกว่าแล้วนะ
ที่ให้เขามาเล่นแล้วแบบโอ้โหแทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอ

ใครอยากเล่นกลางคืนก็มาได้เหมือนกัน
แหมนี่นักพนันเขาแวะเวียนไปเล่นเนี่ยเป็นร้อยคน

ครับ เอ๊ะจะตะโกนยังไงดีให้เสียงไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่

ที่โรงพักปกติเขาก็เปิดรายการข่าวเช้าของเรานะพี่

ปิดเพราะอะไรเพราะรีบไปจับนักพนันหรือเปล่า เอ อ๋อเหรอ
อ้าวแม่แต่นักข่าวนักข่าวเขียนข่าวนี้มาน่ารักนะ
ใกล้ทางรถไฟกลางเมืองนครศรีธรรมราช
ผมเข้าใจพี่นะ นะครับ ค่ะ

แต่ว่ารู้แล้วนะอยู่ตรงท้องที่ไหนนะ